ผมขออนุญาตปรึกษาหารือท่านประธานนิดเดียวก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการนับคะแนนใหม่ครับท่านประธาน
ในข้อบังคับข้อที่แปดสิบห้านะครับคือเมื่อวานท่านประธานวินิจฉัยถูกต้องทุกประการครับ
อาจารย์ ท่านประธานนะครับได้วินิจฉัยถูกต้องทุกประการ
นะครับก็คือเป็นสิทธิ์นะครับของสมาชิกในกรณีที่ผลคะแนนออกมาแล้ว
ต่างกันไม่ถึง ยี่สิบห้า นะครับท่านประธานไม่มีทางเลือกอื่น
เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของสมาชิกที่ขอนับคะแนนใหม่
เพียงแต่ว่าผมมีข้อหารือท่านประธานตรงนี้ครับ
คือการนับคะแนนใหม่เนี่ยนะครับมันแตกต่างกับการลงคะแนนใหม่นะครับ
เพราะว่าถ้าอ่านดูข้อ แปดสิบห้า ทั้งหมดเนี่ยไม่มีคำว่าลงคะแนนใหม่
เราเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดูครับ
เวลาเราขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นนับคะแนนใหม่
เขาก็จะเอาเฉพาะบัตรในหีบเท่านั้นครับ

ระหว่างที่เพื่อน กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ ระหว่างที่เพื่อนสมาชิกพิปรายอยู่ อย่าอย่าเพิ่งสวนนะครับ เรา ขอบคุณครับ
เรารักษาวินัยของสภาครึ่งปีที่ผ่านมาด้วยดีแล้วครับ
เชิญเชิญท่านต่อครับต่อให้จบ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ขอบคุณ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตเปรียบเทียบเหมือนตอนเราเลือกตั้งเนี่ยครับเราไปหย่อนบัตรกันในหีบใช่ไหมครับ
และถ้ามีการขอนับคะแนนใหม่เขาก็จะเอาเฉพาะบัตรในหีบเท่านั้นครับออกมานับใหม่
ถ้าเทียบเคียงกับของเราเนี่ยเรากำลังจะเริ่มนับคะแนนใหม่
นั่นก็คือเอาคะแนนที่ลงกันเมื่อวานนี้จำนวนเต็มอยู่ที่
มี สองสามสี่ โหวตเห็นด้วย สองสามศูนย์ โหวตไม่เห็นด้วย
เสียงงดออกเสียงและหนึ่งเสียงไม่ลงคะแนน

ดังนั้นหมายความว่าก็เอาปริ้นกระดาษออกมาครับ
คนนั้นมีใครบ้างแล้วก็ขานนะครับ
ขานก็คือทำตาม แปดสิบสามวงเล็บสองขานทีละคนเพื่อให้แต่ละคนได้บอกว่าตกลงจะโหวตแบบไหน ครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับถ้าจำนวนเต็มมันไม่เท่ากัน

รับฟังความเห็นนะครับ รับฟัง ความเห็น ทุกท่าน แต่ว่าไม่ไม่เคยมิธีวิธีนั้นนะครับ นะครับขออนุญาตหารือปรึกษาหารือท่านประธานตรงนี้ครับ
ไม่เคยปฏิบัติ ก็ถือเป็นข้อสังเกตนะครับ ฝากตรงนี้ไว้เผื่อว่าในอนาคตครับ
และเราอาจจะคิดในเรื่องข้อบังคับต่อไป
ผมขออนุญาตเชิญกรรมการตรวจนับคะแนนที่ได้แต่งตั้งไว้เมื่อวานแล้วนะครับ

ท่านประธานครับผมขออีกสักครึ่งนาทีได้ไหมครับ
สุดท้ายแล้วครับแล้วเดี๋ยวผมจะปฏิบัติตามที่ท่านประธานบอกทุกอย่างแล้วครับ
ครึ่งนาทีก็คือว่า เรียนท่านประธานนะครับผมเองเนี่ยนะครับ
เคยมีประสบการณ์ในการลงคะแนนมาแล้วในในการประชุมครั้งหนึ่งนะครับ
วันนั้นเนี่ยเป็นการประชุมเอ่อเลือกประธานกลุ่มมิตรภาพนะครับ
ซึ่งก็มีสสเข้ามาผมเสนอตัวเป็นประธานกลุ่มมิตรภาพ
ท่านวุฒิสภาวุฒิสมาชิกท่านหนึ่งเสนอตัวเป็นประธาน
วันนั้นโหวตกันเนี่ยนะครับท่านประธานผมแพ้หนึ่งคะแนนนะครับ
แล้วทางซีกผมก็ขอนับใหม่ แต่ทางอีกซีกหนึ่งเนี่ยนำโดยสสจากพรรครัฐบาลหลายพรรคเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าไม่ให้นับใหม่ผมก็แสดงสปิริตครับ
ผมแพ้เพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้นผมแสดงสปิริตด้วยการไม่นับใหม่ครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับประชุมกันใช้บัตรชัดเจนนะครับ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเดิมพันครั้งนี้ทำไมมันถึงสูงอย่างนี้

ทำไมมันถึงสูงอย่างนี้ต้องขอนับคะแนนใหม่

ส่วนวิธีปฏิบัตินอกห้องประชุมเนี่ยอันนั้นเราไป เราไปกำหนดเขาไม่ได้ครับ
ผมเข้าใจฮะที่มีท่านสมาชิกมาร้องเรื่องนี้อยู่
เข้าใจว่าขณะนี้เรากำลังจะเข้าสู่เรื่องยติด่วน

ตามที่สมาชิกใช้สิทธิ์ตามข้อบังคับที่แปดสิบห้าเมื่อวานนี้นะครับ

แต่ว่าก็ขอเรียนนิดนึงก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการนั้น
ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราไม่อยากจะทำ

เราไม่อยากให้ใช้ข้อบังคับที่ แปดสิบห้า
ซึ่งจะสร้างปัญหาในอนาคตในการทำงานร่วมกัน
เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้จะต้องเดินหน้าตาม

ก็เลยขอเรียนต่อที่ประชุมอีกนิดหนึ่งว่า

ได้ให้ความร่วมมือกับรัฐบาล ในการให้เปิดประชุมได้ โดยเราลงชื่อ
ถึงขั้นตอนที่จะนับคะแนนใหม่เนี่ย
เราขอคงจุดยืนเราไว้
ที่เราจะไม่อยู่นับคะแนนด้วย
แล้วก็ขอให้กำลังใจรัฐบาล
ให้ได้มือได้ครบ
เดินไปได้แล้วก็ให้ผ่านยตินี้ได้
เพราะฉะนั้นเราจึงขอที่จะไม่อยู่ร่วม

จะให้ สมาชิกขึ้นมาเป็นกรรมการนับคะแนนด้วยไหมครับ ขอบคุณครับ

ก็คงไม่ร่วมทุกกระบวนการครับ